ดูเรื่องของงูเหลือมยักษ์บ้างไปบุกโรงกลึงเขมือบไก่ชนไปทั้งตัวเลย
เจ้าของเนี่ยไปเจอคาหนังคาเขาเพราะว่าเห็นขาไก่มันออกมาจากปากงู
ทีนี้ก็เลยต้องเรียกกู้ภัยมาจับไปปล่อยป่านะคะ
ตอนที่ถูกจับได้เนี่ยมันก็เลยขย่อนเอาซากไก่ออกมานะคะตัวเบ้อเร่อเลยอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงกลึงศรีบุญชู
ตั้งอยู่ที่ถนนกระบี่ทับปริกตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
ขณะที่นางสุภาทิพย์คุ้มแป้นอายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของโรงกลึงค่ะ
เขาเดินทำความสะอาดรอบโรงกลึงแล้วก็บริเวณคอกเลี้ยงไก่ชน
ปรากฏว่าไก่ชนตัวโปรดหายไปไหนกลายเป็นงูเหลือมตัวอ้วนพียาวเนี่ย
ประมาณสี่เมตรครึ่งมานอนขดอยู่แทนค่ะในท้องก็ยังพองเลยนะ
แสดงว่าต้องมีอะไรแน่นอนก็คาดว่าเลื้อยเข้ามาเขมือบไก่ชนไปทั้งตัว
พออิ่มแล้วก็เลยนอนพักอยู่ตรงนั้นแหละก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
มาจับงูเหลือมเนี่ยไปปล่อยป่าบริเวณเขตอุทยานแห่งชาติเขาพนมเบนจาค่ะ
ทันทีที่เนี่ยค่ะปล่อยมันออกจากกระสอบคือเจ้างูมันขย่อนไก่ออกมาแล้ว
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่อุทยานบอกว่านี่เป็นพฤติกรรมธรรมชาติของงูเหลือม
ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกคุกคามเนี่ยแหละค่ะมันจะขย่อนเอาอาหารออกมาก่อน
มันจะได้หนีได้ ถ้ายังมีอาหารอยู่เนี่ยคือมันไม่มีแรงจะเลื้อยนะคะ ใช่
ใช่ค่ะ โอ้ย เนี่ยเนี่ยขย้อนออกมาแล้ว อืม
ส่วนที่อำเภอวังน้ำเขียวบ้างก็ยังเป็นเรื่องของงูนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจุดไทยสามัคคี
จังหวัดนครราชศรีมาใช้มือเปล่าจับงูจงอางนะคะ
ขนาดใหญ่ยาวประมาณ สองจุดห้า เมตร แล้วก็นำใส่ถุงไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เจ้างูจงอางตัวนี้บุกเข้าไปที่ห้องเก็บของของชาวบ้านที่บ้านเลขที่ร้อยสิบ
ภายในหมู่บ้านคลองไซตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวค่ะ
แล้วชาวบ้านเขาคาดว่างูตัวนี้น่าจะอาศัยอยู่บริเวณป่ารกร้างข้างหลังบ้าน
เลื้อยออกมาหาอาหารกินกระทั่งเลื้อยขึ้นไปขดตัวอยู่บนขื่อเนี่ยแหละค่ะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขากลัวมากเพราะงูจงอางเนี่ยมันเป็นงูมีพิษร้าย
ถ้าถูกกัดมันอันตรายถึงชีวิตก็ยังเคราะห์ดีที่ทางกู้ภัยมาช่วยจับเอาไว้
แล้วก็ยังไม่มีใครที่ถูกงูตัวนี้กัดแต่อย่างใดนะคะ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวอุทาหรณ์สอนใจค่ะ
งูเข้าบ้านแล้วก็ไปกัดเนี่ยสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขาจนตายเลยนะคะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาออกมาเปิดเผยถึงสุนัขตัวโปรดที่ตายไปบอกว่า
คืองูน่าจะเลื้อยเข้าบ้าน สุนัขที่อยู่ตัวเดียวตอนนั้นก็เลยน่าจะเข้าไปต่อสู้กับงูเพื่อจะปกป้องเจ้าของค่ะ
แล้วก็บอกว่าเสียใจมากเลยที่กลับมาช่วยชีวิตสุนัขของเขาไม่ทัน
โดยระบุข้อความบอกว่าปกป้องเจ้านายสุดที่รักด้วยชีวิต
ถ้ากลับมาเร็วกว่านี้สักนิดก็คงช่วยชีวิตได้ทันเสียใจหนักมาก
โดยชาวเน็ตที่เห็นข่าวนี้เขาก็เข้าไปแสดงความเสียใจกันจำนวนมากค่ะ
น้องมันชีวาว่าถึงจะเป็นหมาเล็กแต่ว่าหมาทุกตัวก็มีสัญชาตญาณ